บนถนนนราธิวาสราชนครินทุ่งมหาเมฆเขตสาธรณ์
คือตรงนั้นบริเวณถนนนราธิวาสตรงกลางจะเป็นลักษณะคลอง
และปรากฏว่ามีคนไปพบศพผู้หญิงลักษณะเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่สนยานาวาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพบศพลอยอยู่เกาะกลาง เป็นเกาะกลางคลองของถนน
ลักษณะคว่ำหน้ามองเห็นเนี่ยคือสวมใส่เสื้อสีขาว
จึงทำให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูดึงศพเข้าหาฝั่งแล้วก็นำขึ้น
ตรวจสอบเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงสวมใส่เสื้อสีขาวกระโปรงสีน้ำเงิน
อายุสักประมาณยี่สิบถึงสามสิบห้าปีเบื้องต้นไม่พบบาดแผล
แล้วก็เอกสารใดภายในตัวผู้เสียหาย
สอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย ก็คือเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
คุณสุชาติเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สถานีถนนจันทร์
บอกว่ามีศพลอยน้ำมาทางนี้พอออกไปดูก็พบศพจริงนะ
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจสนยานนาวาค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลยานนาวานะคะบอกว่าเชิญเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เพื่อไปสอบถามว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหนอย่างไร
จากการชนะสูตรศพเบื้องต้นพบฟองอากาศเข้าไปในปอด
ทำให้สรุปสาเหตุการตายได้ว่าเกิดจากการจมน้ำ
ขณะที่ตามร่างกายของผู้เสียชีวิตไม่พบบาดแผลหรือการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ว่าเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ตายอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เรื่องต้นก็เลยได้มีการสั่งปั๊มลายนิ้วมือของผู้ตาย
ส่งไปตามสถานทูตต่างเพื่อให้ช่วยหาอีกทางหนึ่งค่ะ